งงเพราะอะไรรู้ไหมจู่เนี่ยมีผู้ชายคนนึงเข้ามาเปิดแอร์อยู่ในห้อง
ทีนี้เจ้าของห้องตัวจริงก็งงสิว่าเฮ้ยนี่ห้องฉันเธอเป็นใครอะ

ยกทีวีหายไปด้วยเลยจ้ะ ครับ
ไม่ต้องพูดมากแปลว่าขโมยนี่แหละคุณผู้ชม
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในห้องเช่าโครงการเอื้ออาทรเก้ากิโลที่ศรีราชาชลบุรีนะคะ

ตึกสิบสี่ขึ้นไปดูที่ชั้นสองเลย
พาไปดูที่ห้องห้องนี้ค่ะ
คือห้อง สี่หนึ่งแปดทับสองสอง
นายปกป้องสุภาโอดที่เป็นเจ้าของห้องเนี่ยพาตำรวจไปชี้
ในจุดที่เกิดเหตุเลยนะแล้วก็บอกว่าเนี่ยคือถ่ายคลิป

ตอนที่เปิดมาเนี่ยเจอคนร้ายเป็นผู้ชายอายุสักยี่สิบห้าถึงสาม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไล่ออกจากห้องไปพอไปไล่ตรวจสอบดูอีกทีนึง
เอ้าโทรทัศน์ยี่สิบนิ้วหายไปด้วย
เจ้าของห้องเขาบอกว่าปกติห้องนี้เนี่ย
ผมจะให้ย่ากับจะให้น้องสาวอยู่อยู่ในแฟลตเอื้ออาทรเนี่ย
แต่ทีนี้ในแฟลต์นี้เนี่ยจะมีกลุ่มวัยรุ่นไงมานั่งมั่วสุมกันประจำเลย
ตัวเจ้าของห้องเองเขาก็ไม่สบายใจ
ถ้าเกิดว่าจะให้ญาติจะให้น้องสาวมาอยู่ที่ห้องนี้
ก็เลยอะย่าน้องย้ายออกมาละกัน
เมื่อวานนี้เลยนึกยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
มาเปิดห้องจะทำความสะอาดเพราะว่าเตรียมจะให้คนเช่า
แต่พอเปิดห้องมาทำไมห้องลืมใครลืมปิดแอร์เหรอ
แอร์ยังเย็นอยู่เลยแล้วเปิดมาตกใจไง
มีผู้ชายที่เขาไม่รู้จักนอนเปิดแอร์อยู่
ความคืบหน้าล่าสุดเนี่ยนะคะเมื่อช่วงสายของวันนี้ผู้สื่อข่าว
ก็เลยไปตามความคืบหน้า คนที่เขาอยู่ติดกับห้องของนายปกป้องเนี่ยนะ
อยู่ห้องติดกันเพราะว่าห้องที่เกิดเหตุเนี่ย
คือหนึ่ง เอ่อ สี่หนึ่งแปดทับสองสองใช่ไหมก็เลยไปคุยกับห้องข้างๆทับสองหนึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ก็เขาให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่าคนที่เข้ามานอนในห้องเนี่ย
ชื่อต้นเป็นเพื่อนรุ่นน้องของผมเองแต่ว่าก็ไม่ได้สนิทกันนะ
มักจะวนเวียนไปมาอยู่บริเวณนี้เป็นประจำเลย
ผมก็ถามผมก็ถามว่าต้นเนี่ยเขาเป็นใครมาจากไหนยังไงก็ถามประวัตินี่แหละ
ได้ข้อมูลมาว่าต้นเนี่ยเขามีพฤติกรรมเสพยาเสพติด
อันนี้คือห้องข้างบอกมานะคะ แล้วตึกแห่งนี้ ของหายบ่อยคุณผู้ชม
แล้วถามหน่อยว่าห้องของห้องข้างห้องที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
เขาก็บอกว่าโอ๊ยผมก็โดนเหมือนกันห้องคุณโดนคนเปิดแอร์เข้ามาแล้วมานอน
แล้วก็ยกทีวียี่สิบนิ้วหายไปใช่ไหมห้องผมเนี่ยโดนงัดบานเกล็ดเหมือนกัน
โอ้โหเพื่อนบ้านเขาเล่าให้ฟังด้วยนะเขาบอกบอกว่าอยู่ที่เนี่ยมาสิบปีกว่าแล้ว ครับ
จะเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยมามั่วสุมที่นี่กันประจำเลยมาที่หน้าตึกมาอยู่ในตึกบ้าง
แต่ว่าตอนนั้นคนร้ายเอาอะไหล่ไปไม่ได้
นี่ค่ะอันนี้คือคนที่เขาอยู่แถวนั้นเขาบอกว่าเขาก็เคยโดน
อยากให้ตำรวจติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็ว
เอามีหลักฐานแล้วเห็นหน้าค่าตากันชัดไปแล้ว
แล้วก็รู้ชื่อแทร่แล้วว่าชื่อต้น
ให้ตำรวจช่วยเร่งดำเนินคดีด้วยนะคะ